ตอนนี้พวกคุณอยู่ห่างจากการแข่งขันชิงชนะเลิศแค่ก้าวเดียวเท่านั้นจะสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลงานในรอบนี้แล้ว
เอาล่ะนับถอยหลังเก้าสิบนาทีเริ่มได้
สู้สู้ สู้สู้
ในการแข่งขันรอบนี้สามคนสุดท้ายของระดับประเทศ จะสุ่มเลือกผู้ช่วยสองคนจากสตาร์เชฟหกท่าน ที่หวนกลับมาอีกครั้งเข้ามาร่วมทีม
โดยต้องทำอาหารแนวใหม่ ให้เชฟมืออาชีพทั้ง สามสิบ ท่าน ภายในเวลา เก้าสิบ นาที
และสองท่านที่ได้รับคะแนนโหวตจากเชฟมากที่สุด จะได้เข้าไปแข่งรอบชิงชนะเลิศ
เมนูที่ผมจะทำคือสวนผักฤดูกาลกับน่องแกะหนังกรอบ

แล้วก็หอยเชล ดูภายนอกอาจจะเห็นเป็นปีกไก่
แต่ว่าได้ล็อกกระดูกข้างในออกแล้ว
แล้วค่อยยัดข้าวเหนียวเข้าไปในปีกไก่ที่เลาะกระดูกนั้น
แล้วก็ค่อยนำลงไปทอดอีกทีนึงนะคะ

ทุกคนก็ทำอาหารต่างกันไป พวกพี่เลี่ยงทำขาแกะ

พวกเราใช้กุ้งงั้นของพวกเราก็ยากสุด
ครั้งก่อนๆที่ใช้กุ้งและปู
ก็ได้รับคำชมดีๆจากกรรมการทั้งนั้น
ดังนั้นฉันก็เลยเลือกทำกุ้งเหลืองอร่ามแห่งท้องทะเลค่ะ
ที่ยากที่สุดก็คือการผสมแป้งนี่แล้วก็
เอาไข่แดงของไข่เค็มมาสับให้ละเอียดละเอียด

แล้วทีนี้ก็โปะลงไปบนตัวกุ้ง
แล้วนำไปทอดในน้ำมันที่มีอุณหภูมิ สองร้อย องศาค่ะ
พี่หวังหลินมาดูหน่อยว่ากระเทียมสับละเอียดพอไหมนะคะ

ต้องละเอียดกว่านี้หรือเปล่าคะอย่างนั้น

เขาออกจะต้มขาแกะเก่งขนาดนั้นน่ะ

ผมคิดว่าคุณโชคดีที่ได้อยู่ทีมจางเลี่ยงนะ
เขามีความสามารถเปลี่ยนของผุพังเป็นของมหัศจรรย์

ฉันคิดว่าเมนูของฉันยากมาก

พวกเราต้องรอจนกว่าวัตถุดิบนี้จะเสร็จ

ดีมาก ดีมากเลย ขอบคุณดีมากเลย

พวกเราเริ่มยัดไส้ปีกไก่ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว ร้อยแปดสิบถึงสองร้อยใช่ไหมคะ
แล้ว เอาละสตาร์เชฟทั้งสามทีมครับ
สิบนาที สุดท้าย พวกคุณต้องไปเอาจานมาจัดได้แล้ว
แย่แล้ว ฉันไม่ได้ทำข้าวเหนียว พวกเรามีข้าวเหนียวไม่พ

พวกเราต้องจัดใส่จานด้านล่างรองหนึ่งชั้นนะ

ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนี่แหละ ตอน ทอดนะ เธอทอดได้ดีนะ มันดูฟู ข้างนอกกรุบกรอบ ข้างในทั้งฉ่ำ ทั้งนุ่มโอ้ อุ๊ยโอ้ใช่ เลย

ช่วยไม่ได้อะทำได้แค่ทน มันจะลวกก็ต้องปล่อยให้มันลวก เพราะว่าเวลาไม่ทันแล้ว อ๋อเอาให้เธอด้วย เอาให้ เธอด้วย อ๋อ ว้าย เธอพันเอาไว้นะ อ๋อๆได้โอ้ ฮะ พอเห็นพวกเธอเอาทิชชู่พันแล้วก็ทอดต่อ โอ้แม่เจ้า เหมือนฉันเห็นตัวเองตอนที่คั่วเม็ดเกาลัดเลย เรียกว่าเสี่ยงชีวิตกับการ
ทำกับข้าวเลยนะคะ ยอมเสี่ยงอะรู้สึกกล้าหาญสุดๆเลยเหมือนตัวเองเป็นฮีโร่นะเนี่ยเอางี้ให้แหละเข้ามาเลยเอางี้ใช่ไหมฮะ เสร็จหรือยัง เติมซีอิ๊ว
อีกหน่อย ไฟแรงหน่อย เน้นสีสันเป็นหลักนะ เข้าใจหรือเปล่า สตาร์เชฟทุกท่านครับ เหลือ ห้า นาทีสุดท้ายแล้วนะครับจางเลี่ยง ยังเหลือไม่ได้ทอดอีก เจ็ด แปด ชิ้น นะ สนุกดี ฮะ จางเลี่ยง
จานเถอะ จัดใส่จานได้แล้ว

จัดจานจัดจานได้แล้ว

ใช้ทำให้ปีกไก่ดูเงาๆไม่ต้องทาเยอะนะเดี๋ยวจะหวานไป

และอาหารทั้งหมดที่พวกคุณทำในวันนี้

นักชิมทั้ง สามสิบ ท่าน
ขอเชิญพบกับเชฟมืออาชีพ
ที่มาจากทั่วประเทศ

รู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก เพราะมาตรฐานอาหาร สิบ
จานที่วางอยู่ตรงหน้าผม เป็นอาหารที่ผมพอใจมาก
รู้สึกมั่นใจเต็มเปี่ยม ฉันก้าว
เข้าไปแนะนำอาหารที่พวกคุณทำในวันนี้ให้คณะกรรมการของเราฟังหน่อยนะครับ

ผมรู้สึกอิจฉาพวกเขาจัง หากผมไม่ทำพลาด คนที่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นคงเป็นผม
ขอบคุณเชฟทั้ง สามสิบ ท่านสำหรับการรอคอยนะครับ
ถ้างั้นผมขอเชิญจางเลี่ยง ออกมาแนะนำอาหารที่เขาทำในวันนี้
ให้เชฟทั้ง สามสิบ ท่านฟังเลยครับ
สวนผักฤดูกาลกับน่องแกะหนังกรอบ
เป็นอาหารจีนที่ใช้วิธีทำแบบตะวันตก โดยมีจุดเด่นคือกรอบนอกนุ่มใน
ซึ่งด้านนอกผมได้ห่อฟองเต้าหู้ไว้ มันช่วยเก็บรักษาความชุ่มฉ่ำ

หวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบนะครับ

เมนูที่ฉันทำวันนี้มีชื่อว่าปีกไก่ยัดไส้ข้าวเหนียวผัดไข่ขาว
แล้วก็หอยเชลล์ฉันอยากแจ้งทุกท่านนิดนึงว่า
เมนูนี้ถ้าหากว่าข้าวเหนียวเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ
ดังนั้นรบกวนชิมเมนูนี้ก่อนนะคะเพราะว่าฉันเกรงว่าถ้าข้าวเหนียวแข็งตัว
แล้วมันอาจจะกระทบต่อรสชาติได้ ครับ ขอบคุณเย่อีเชียนหวัง
นูที่ฉันทำในวันนี้มีชื่อว่า กุ้งเหลืองอร่ามแห่งท้องทะเล
กรอบนอกข้างในชุ่มฉ่ำ จะชิมตอนไหนก็ได้
จะชิมเป็นลำดับสุดท้ายก็ได้ เพราะฉันมั่นใจในจุดนี้มากค่ะ
หลังจากนี้เมื่อชิมอาหารทั้งสามเมนูเรียบร้อยแล้วคะแนนโหวตของพวกคุณจะเป็นตัวตัดสินว่า
ใครจะเป็นสองท่านสุดท้ายที่จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ครับ เราจะให้เวลาเชฟทุกท่านค่อยๆลองชิมอาหารที่พวกคุณทำในวันนี้
อย่างเต็มที่เลยนะครับ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ทุกท่านค่อยๆกินนะคะ
เยอีเชียน คุณมั่นใจในอาหารที่คุณทำไหม จุดเด่นของเมนูนี้ของฉันก็คือกลิ่นหอมยั่วน้ำลาย
หอมยั่วน้ำลาย ข้างนอกอาจจะดูเรียบๆมีแค่ปีกไก่เฉยๆ
แต่ว่าเมื่อเปิดดูข้างในจะพบอะไรที่น่าสนใจกว่านั้น คือมันมีจุดด้อยอยู่ข้อหนึ่ง
หากใหญ่กว่านี้อีกหน่อยจะเป็นอาหารจานหลักได้เลยครับ จัดจานได้สวยงามมากฮะ
ส่วนข้าวเหนียวมันเละเกินไป ถ้าวางปีกไก่ตั้งขึ้นหน้าตาของจานนี้
จะดูสวยกว่านี้มากเลย ถ้าพูดถึงฝีมือการใช้มีดก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียว
รสชาติไม่เลว เอาละครับจางเลี่ยงแล้วคุณล่ะ
คือตอนที่ลงมีดผมเชื่อว่าจะสร้างความประทับใจให้แก่สุดยอดเชฟทั้ง สามสิบ ท่านได้แน่นอนครับ
เพราะว่ามันจะดังเอ่อกรอบแกรบเอ่อแบบนี้แหละครับ มันดังมาก
ฟองเต้าหู้ของเขาเนี่ยจนถึงตอนนี้ก็ยังกรอบอยู่เลยนะฮะ
ตอนที่หั่นลงไปมีเสียงด้วย พอกินเข้าไปก็มีเสียงกรุบกรอบของรสชาติ
มันไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะทำอีกอย่างคือรสชาติของมันดีมา

เมนูของฉันด้านนอกจะกรุบกรอบมากๆเลย
ใช่ ความรู้สึกเหมือนเผือก ยัดไส้ทอดเลยใช่ค่ะ
เมื่อผ่าออกมา รสชาติหวานฉ่ำของอาหารทะเลก็จะทะลักออกมา
เมนูสามอย่างนี้เมนูกุ้งนี่ถือว่ามีความยากที่สุด
อุณหภูมิของน้ำมันหากไม่ควบคุมให้ดี
ผมชอบการจัดจานของเมนูนี้มาก
มันดูซับซ้อนแต่ความสมดุลของอาหารและรสชาติทำออกมาได้ดี
รูปแบบอาหารที่พี่หวังหลินทำในวันนี้
มันทำให้ผมตกใจเลยครับ มันดีมากๆ
โดยรวมแล้วตามความรู้สึกของฉันนะคะ ถ้าเรียงอันดับก่อนหนึ่ง
สอง สาม ทั้งหมดนี้เดียนคิดว่าสามารถนำไปขึ้นภัตตาคารของพวกเราขายให้ลูกค้าได้เลย
เอาล่ะเชฟทั้งสามสิบท่านได้เวลาโหวตแล้วนะครับ
โปรดเลือกเมนูที่คุณชอบที่สุด แล้วโหวตให้พวกเขาด้วยครับ

ฉันรู้สึกว่ารอนานมากเหมือนผ่านไป สามสี่ ชั่วโมงเลย
จางเลี่ยง เย่เชียน หวังหลิน ขอเชิญทั้ง
สามท่านก้าวมาข้างหน้าด้วยครับ สตาร์เชฟทั้งสามท่าน
พวกคุณมีเพียงสองคนเท่านั้นที่จะได้เข้าไปแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ
ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้ว
วันนี้พวกเรามีคะแนนโหวตทั้งหมด สามสิบ คะแนน
และมีผู้เข้าแข่งขันหนึ่งคน
ที่ได้รับคะแนนโหวต สิบห้า คะแนนเท่านั้น

และคนสุดท้ายได้คะแนนโหวตเจ็ดคะแนนนะครับ

ผมจะประกาศสตาร์เชฟที่ได้ สิบห้า คะแนนก่อน
เขาจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของเราในทันทีนะครับ

อ